ทำให้เกษตรกรในจังหวัดพยาวเขาเร่งจับปลานิลขายสร้างรายได้ในช่วงนี้ค่ะ

เป็นบ่อใหญ่เลยนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบล
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวตอนนี้คุณพี่เขาเร่งจับปลานินออกมาขาย
ให้กับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อถึงบ่อเลย

ตอนนี้ราคาดีจริงอยู่ที่อันนี้หน้าบ่อนะ
กิโลกรัมละห้าสิบแปดบาท
เมื่อเทียบกับที่ผ่านมาอันนี้ถือว่าราคาดีแล้ว

ภัยแรงปีนี้มาไวกว่าปกติ
ก็เลยทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่เนี่ยนะคะ
ที่มีบ่ออยู่ต้องเร่งจับปลาออกจำหน่ายกันด้วย
คุณพี่นัทพงศ์บอกกับทีมงานตลอดข่าวว่า
คือเลี้ยงปลานินนี้ประมาณแปดบ่อด้วยกัน
ใช้เวลาประมาณหกเดือนปลานินถึงจะโตเต็มวัย
ซึ่งแต่ละตัวที่เห็นเมื่อกี้ตัวใหญ่เนี่ย
มีน้ำหนักหนึ่งกิโลไปจนถึงหนึ่งกิโลครึ่ง
ตัวละโลอะถึงโลครึ่งอะใหญ่นะ
แล้วก็เนี่ยคัดไซส์แล้วก็พร้อมจำหน่ายกันไปนะคะ
แต่บ่อบางบ่อเนี่ยเขาบอกว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าพอขายปลานินออกไปแล้วเฉลี่ยต่อรอบต่อบอลเนี่ยตกประมาณ ประมาณ
ต่อรอบต่อบ่อตกประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท

ก็คิดเอาเองแล้วกันว่าจะได้ เท่าไหร่ แปดห้าสี่ แปด ห้า

หก สี่สิบแปด โอ้ยไม่ได้ท่องสุดคูณ
คือหักลดต้นทุนอะไรต่างแล้วได้กำไรหลักแสนบาทค่ะคุณ
ถือว่าดีนะดีมากเลยแหละ
และสำหรับอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนี่ก็เป็นแหล่งเลี้ยงปลานิลที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเลยนะคะ
ถ้าอยากไปพยาวลองไปดูอย่างอื่นดูบ้าง

ดูปลาดูเนี่ยเกษตรกร
ธรรมชาติต้นมงต้นไม้เขาเยอะแยะ

ม อันนี้คุณกำลังบอกผม

เผื่อว่าคุณมีโอกาสได้ไปด้วยกัน
โอเคนะนุกกี้เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะนุกกี้นะ

จริงมีหลายจังหวัดแหละที่เขาทำบ่อเลี้ยงปลานินอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูกันเพราะว่าช่วงนี้ราคาปลานินค่อนข้างดี